หลานสาวคนนึงก็พาคุณตาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
นอนอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดในโรงพยาบาล
มาถึงวันที่จะออกจากโรงพยาบาล
ยังมีสารน้ำเกลืออยู่แต่คุณตาเขาปวดปัสสาวะ

พยาบาลกระชากออกเลือดไหลหยดเต็มชุด

บอกว่ารับไม่ได้กับพฤติกรรมของพยาบาลแบบนี้

ถ้าคุณผู้ชมเจอเหตุการณ์แบบนี้จะทำยังไง

หลานสาวต้องถ่ายคลิปนี้เป็นหลักฐาน
และที่มือเนี่ยคุณตาเอามือกดให้เลือดมันหยุดนะครับนะฮะ
ก็นี่คือหลักฐานจะเห็นว่ามีเลือดหยดตามพื้น
เลือดเปลือชุดของคุณตาที่ใส่เป็นชุดคนป่วยนะฮะ
เธอเขียนเล่าว่าตาเนี่ยถูกส่งตัวจากโรงพยาบาลแถวบ้านรักษาต่อที่โรงพยาบาลใหญ่เลยฮะ
ในตัวเมืองร้อยเอ็ดนอนหนึ่งคืน

ระหว่างรอกลับบ้านพยาบาลทำเรื่องกลับบ้านให้อยู่

บอกพยาบาลมาเอาสายน้ำเกลือออกให้หน่อย
คุณตาปวดท้องจะไปไปห้องน้ำนะฮะ
ปรากฏว่ามีพยาบาลคนหนึ่งเดินมานะฮะ
แล้วเขาถอดสายน้ำเกลือคือกระชากออก
กระชากออกแน่นอนเลือดมันก็ไหลสิ
แล้วตะคอกใส่หน้าเป็นภาษาอีสานว่า
ก็เฝ้าให้อยู่เนี่ยจะชักสีหน้าใส่ทำไม
ก็คือแปลว่าก็รีบให้อยู่จะมาดึงชักสีหน้าใส่ทำไมอะไรแบบนี้
พอดึงออกเสร็จปุ๊บเลือดคุณตาก็ไหลแล้วพยาบาลก็เดินกลับไปที่โต๊ะนะฮะ
คุณตาก็รีบเข้าห้องน้ำเพราะปวดท้องเลือดยังคงไหลอยู่
หลานสาวก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้เพราะเลือดเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ออกมาจากห้องน้ำคุณตาก็เอามือกดแผลเอาไว้จนเลือดมันหยุดเองนะฮะ
หลานสาวก็เลยรับไม่ได้เอาเรื่องนี้ไปโพสต์เพราะเห็นว่าพยาบาลทำไม่ถูกต้อง
แล้วก็คือคุณตาก็อายุเยอะแล้วนะสงสารคนแก่บ้างสินะฮะ
หลังจากเกิดเรื่องเธอเองไม่ได้ไปร้องเรียนกับหน่วยงานไหนเลยนะคุณผู้ชมนะฮะ
เพราะว่าชุดที่เห็นก็เป็นชุดของโรงพยาบาลแถวบ้านไม่ใช่โรงพยาบาลใหญ่ที่เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
เพราะว่าเขาใส่ชุดเดิมมาจากโรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่งนะฮะ
แต่ว่าอยากจะให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็ถ้าเกิดว่าหน่วยงานไหนรับผิดชอบอยู่ตรวจสอบหน่อยนะฮะ
ว่าเหตุการณ์นี้จะทำอย่างไรกับพยาบาลที่มีพฤติกรรมแบบนี้ได้บ้าง